ดีกันบ้างไปดูสองสาวดวงเห็งต้นเดือนแบบนี้
คนหนึ่งเป็นสาวโรงงานอยู่ที่สมุทรประการ
อีกคนเป็นข้าราชการธรรมดาธรรมดาที่จังหวัดอุตราดิษฐ์นะครับ
ทั้งคู่กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านไปซะแล้วครับ
คนแรกนะฮะคุณวาบรินโคเกิดอายุ สามสิบแปด ปี
อยู่ตำบลด่านแม่คำมันอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์
เป็นพนักงานข้าราชการการเงินและบัญชี
ประจำศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุตรดิษฐ์

คือสาวผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นรางวัลหกล้านบาท
แสดงว่าไม่ได้ซื้อเป็นชุดซื้อแค่คู่เดียวฉบับเดียวเนี่ยนะครับ
นางสาววารินบอกว่าวันก่อนหวยออก
หลังเลิกงานได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ร้านในปั๊มปตทสาขาบ้านเกาะ
ก็ได้ซื้อเลขหกแปดหกมาหนึ่งใบ
แล้ววันที่หนึ่งมีนาคมก็ไปทำงานปกตินี่แหละครับ
จนมาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาหลังจากที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โมงเย็น หยิบมาดูมาตรวจดูทางคอมพิวเตอร์ที่ทำงานเนี่ยปรากฏว่ามาดูค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสงสัยจะกรี๊ดลั่นในที่ทำงานนะ
อยากมีโมเมนต์นี้จังกรอกเลขหกตัวแล้ว
อ้าวเดี๋ยวฟังเสียงความดีใจของเธอกันหน่อยครับ อ๋อดีใจมาก ตอนครั้งแรกเป็นไงครับ พอถูกแล้ว ก็ตื่นเต้นจะเป็นลม อย่างแรกก็กรี๊ดก่อนเลย อ๋อ ทราบจากที่จับจากทางไหนครับ ทราบจากทางไหน ก็นั่งตรวจอยู่หน้าคอมอะค่ะ หน้าโต๊ะทำงาน อ๋อ ก็เลยเพื่อนฝูงเป็นไงครับ แสดงความยิน
โอ้โหเป็นสีหน้าของคนโชคดี

แล้วเธอก็บอกอีกว่าซึ่งถูกรางวัลแล้วก็รีบไปแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐานนี่แหละครับ
แล้วก็นำลอตเตอรี่ไปฝากที่เซฟธนาคารออมสินสาขาอุตรดิษฐ์
และในวันพระสบดีนะฮะก็จะไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากกรุงเทพนะครับ
สำหรับเงินส่วนหนึ่งจะนำไปทำบุญเพราะว่าชอบเดินทางไปทำบุญตามวัดต่าง

ผลบุญส่งให้เธอนั้นโชคดีนะครับและเธอยังไปทำบุญต่างจังหวัดเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องไปแก้บนกับหลวงพ่อทันใจที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ขอท่านไว้ขอท่านไว้บนท่านไว้นะครับ

สาวคนนี้ค่ะนางสุปรานีสารคามอายุ๔๑ปี
เป็นสาวโรงงานเย็บบ่อรถยนต์นะคะ
ซึ่งเป็นบริษัทแห่งหนึ่งย่านแพร่กษาค่ะ
แสดงอาการดีใจข้างรถกระบะอีซูซูหมายเลขทะเบียนต่อเต่าวแหวนหก
กรุงเทพมหานครก็จอดอยู่ในบ้านนะคะ
ในหมู่ที่ห้าซอยโชดช่วงตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
ใช่ค่ะคุณสุปรานีเปิดเผยความรู้สึกนะคะ
รู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูกหลัง จากที่ รู้ว่าตัวเอง ถูก รางวัล ที่หนึ่ง ค่ะซื้อที่หน้าศาลเจ้ามีปาก กัน ค่ะ ซื้อประกันค่ะ

ซื้อที่หน้าศาลเจ้าอยู่ปากน้ำค่ะ สมุทรปราการค่ะ

ไปซื้อของมาใช้ค่ะ แถวหน้าศาลเจ้าก็เดินไปดูเลขมีแผงขายอยู่ค่ะ
แล้วก็มีลอตเตอรี่ขายเลขที่ว่าตรงกับทะเบียนท้ายรถเจ้าของค่ะ

ยังไม่เชื่อเลยค่ะว่าตอนนี้ก็เลยเรียกโทรหาแฟน
ว่าถูกเลขรางวัลที่หนึ่งแกตรวจให้หน่อยสิคะว่างี้
เขาก็บอกว่าใช่แล้วว่าอย่างนี้เลยดีใจค่ะ

ไปใช้หนี้เขาแล้วก็เป็นทุนการศึกษาลูกค่ะ

โอ้ยินดีด้วยนะฮะนี่คุณผู้ชมส่งมา
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งด้วยครับ

ที่ผมก็ซื้อสี่ใบเหมือนคุณพี่เขา ไม่เห็นจะถูก

มาเสี่ยงโชคแบบเต็มเลยนะฮะหกแปดหก

สามีได้ขับรถไปประสบอุบัติเหตุ
ตกข้างทางระหว่างเดินทางไปที่จังหวัดชายภูมิ

ต้องมีอะไรตะหิดตะหิดแน่นอนนะฮะ
เลยนำเลขทะเบียนนี่แหละครับ

เพราะว่าบางทีโชคร้ายจะกลายเป็นดี

ก็เลยเอาเลขของรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
มาเสี่ยงโชคแล้วก็ล่าสุดก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รับเงินไปหน่อหกล้านบาทนะครับ